อบตมหาสนุก
กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการอบตมหาสนุ
เย้
และแน่นอนนะครับช่วงนี้นะครับอบตขอแรง

อบต.

ช่วงอบตขอแรงกับภารกิจที่ประยุกต์มาจากวิถีชีวิตและอาชีพของคนในตำบล
ซึ่งตัวแทนคนสามวัยทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ
จะต้องสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันผ่านไปให้ได้นั่นเองล่ะครับ
เกี่ยวกับฝ้ายวิถีชีวิตนี่แหละการทอผ้าอันดับหนึ่งของชุมชนหัวทุ่ง
ในเกมที่มีชื่อว่าดีดฝ้ายย้อมสีสามัคคีสามวัย
ดีดฝ้ายย้อมสีสามัคคีสามวัย
ด่านที่หนึ่งครับผู้สูงวัยจะต้องดีดฝ้ายให้ฟู
จากนั้นเด็กจะวิ่งมาเอาฝ้ายไปด่านที่สองเพื่อปั่นให้เป็นแท่งสิบแท่ง
แล้ววิ่งซิกแซคนำไปแลกที่ด่านที่สาม
ซึ่งผู้ใหญ่ที่รออยู่ด่านนี้จะรอปลดเปียฝ้ายแล้วนำไปย้อมสีให้ได้สามใจ
ภารกิจนี้มีเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้น
สู้ครับชาวตำบลหัวทุ่ง
ผมขออนุญาตร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ คว้าเงินรางวัล สามหมื่นให้กับอบตได้ไหมฮะ อ๋อ

เป็นเด็กอยู่ สมองของคุณ ยังเด็กอยู่ ถูกต้อง สมองยังบ้าเหรอ คิดว่าเงิน

กลุ่มอาชีพดีด ฝ้าย อ๋อกลุ่มที่เขาทำงานดี
ฝ้ายอะไรพวกนี้ เราก็เอาเงิน ไปให้เขา ครับ อ๋อ

ได้แล้วนะลูก โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ให้ได้นะครับมาแล้ว นะครับ แผ่นที่ สอง แผ่นที่ เร็ว เร็ว เร็วได้อีกได้ ได้
เร็ว

เร็ว
เร็ว
เหลืออีกอันเดียว และตัวเลขก็คือ

เฮ้ย

แต่ทำจริงใช้เวลาไม่ถึงครึ่งแบบนี้
ต้องขอยกนิ้วโป้งให้กับความร่วมแรงร่วมใจกันของชาวตำบลหัวทุ่งจริงครับ

มอบเงินรางวัลให้สามหมื่น
กับกลุ่มทอผ้านี่แหละนะครับ ใช่แล้ว
เพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นที่สุดของจังหวัดและของประเทศ
ศต่อไปนะครับ เอ้าขอให้ทรงคุณค่าของผ้าตีนจกสุดยอด
จังหวัดแพร่หัวทุ่งของเราไว้นะครับ

ขอท้า
อบตขอท้า
ตอนนี้ครับอบตที่ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งอยู่นั่นก็คือ
อบต.คูบัวจังหวัดราชบุรี
ด้วยสถิติ สองร้อยยี่สิบห้า คน

สถิติจะถูกล้มลงวันนี้
โดยชาวตำบลหัวทุ่งได้หรือไม่

พร้อมพี่พลอยเตรียมตัว
พอไข่ไป เริ่มต้น
จับเวลาเลยนะครับ พร้อมนะครับ ขอให้ทำสำเร็จนะครับ พร้อมแล้ว ครับ สัญญาณจากพี่ลิงนะคะ นั่น

อย่าให้เสียชื่อ ต่อชิดชิดชิดกันเลยแม่ ยังอยู่ที่ สามสิบหกคน
เตรียมตัวนะครับมาแล้ว มาแล้ว

แล้ว ตั้งใจนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็น ใจ พี่แจ๊ค เออ

เอาให้ ได้ เอาให้ได้ระวังระวังอ่า แม่ พอแล้วสี่

เจ็ด คน อะลูกเร็วลูกเร็ว อ่า รอดู
อะช่วงรอช่วงรอเต้นหน่อยเต้นหน่อย มาแล้ว

เฮ้ย ตกแล้วล่ะครับ

ไข่เนี่ยดันมาร่วงตรงลำดับคนที่หนึ่งร้อยสามสิบเท่านั้น
แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าชาวตำบลหัวทุ่งทำไม่สำเร็จ
ก็เท่ากับว่าสถิติยังคงอยู่ที่อบตคูบัวจังหวัดราชบุรีต่อไป
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วน้องพลอย
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านนายกอบตหัวทุ่งนะคะ
ท่านมนัสตุลคำและพ่อแม่พี่น้องอบตหัวทุ่ง
อำเภอลองจังหวัดแพร่ทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านนายกครับผม คนที่อยากจะพูดคุยกับเราน้องพลอย
ทำอย่างไรดี ใครที่อยากจะส่งเรื่องราวดีๆนะคะ
อบตมหาสนุกเสิร์ชคำนี้เจอเลยค่ะ

หนุ่มหล่อหุ่นล่ำขวัญใจสาวๆ หรือเปล่านะ

ค่ะ ขอบคุณครับ
และที่สำคัญนะครับผมการเดินทางของเราช่าง
นิ่ม นวล ไหนไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราขาด
อย่าลืมครับติดตามรับชมนะครับผม
อบตมหาสนุกนะครับ ได้ที่ทางไทยรัฐทีวีค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ สี่โมงเย็น
อย่าลืมครับสนุกทุกที่ทั่วไทย
สู้กันทุกวัยสามัคคียกตำบล

สวัสดีค่ะ
ได้เวลาที่คุณผู้ชมลอยคอรอคอยกันแล้วล่ะครับ

ลุ้นรับของที่ระลึกจากอบตหัวทุ่งจังหวัดแพร่
พร้อมเสื้อสวยเก๋ไม่เหมือนใครจากรายการ
อบตมหาสนุกจำนวนสามรางวัล
แล้วตอบคำถามเข้ามาว่า
ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของอบตหัวทุ่งจังหวัดแพร่คืออะไร
ระหว่างหนึ่งผ้าตีนจกหรือสองมะม่วงเขียวเสวย
วันศุกร์ที่สิบแปดมีนาคมนี้
มาเล่นกันเยอะนะครับมาเถอะมาเถอะ
มาถึงราชบุรีนะครับบ้านโป่งนะครับ
เขาบอกว่าคนสวยโพธาราม
ดูสิว่าจะมีคนงามขนาดไหนพร้อมแล้วเชิ
อบตมหาสนุก